การนี้หน่อยค่ะเก๋งดำคันนี้นะ
คือเขาขับมาจะมาชนผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างทาง

แล้วปรากฏว่ารถเก๋งดำไปชนมอเตอร์ไซค์อีกสองคัน
แล้วคุณว่าเขาจอดหรือเขาหนีลองดูค่ะ
ครับ ไหนล่ะคะไหนไปแล้วเนี่ย
แล้วเฉียดฉิวนิดเดียวเองผู้หญิงเสื้อดำนี่คุณ
ถ้าเกิดผู้หญิงไม่เบี่ยงหลบนี่คือโดนชนเลยนะ
จังหวะนี้เลยค่ะมันเกิดอะไรขึ้นวินาทีชีวิตจริงนะ
คุณลองคิดถ้าผู้หญิงไม่ได้หันไปมองทางขวาเนี่ย

คลิปนี้นะเพจสายใหม่ต้องรอดเอามาโพสต์
แล้วก็บอกว่าอ้าวไปเลยเหรอคะ

รถเก๋งสีดำขับมาชนแล้วหนีไปเลยค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ที่เคหะวัดประชุมราช

เมื่อคืนวันที่ห้าที่ผ่านมาตอนห้าทุ่มค่ะ
ทีนี้วันนี้นักข่าวของเราก็เลยลงไปจุดที่เกิดเหตุ
ที่ดูเนี่ยข้างหน้าเหมือนกับเป็นร้านเหมือนเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
แต่ตัวร้านเป็นร้านขายของชำค่ะคุณผู้ชม

คลองหกที่ตำบลบึงคำพร้อยของปฐุมธานีนะคะ
นี่ตอนที่เราไปเจอนะเราไปเจอคุณยานวัฒน์แสงไฟจิต

เพราะอะไรล่ะมอเตอร์ไซค์ของคุณยานวัฒน์สิดูสิโดนชน
แล้วเห็นไหมเนี่ยมันพังแบบทั้งคันเลยอะค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังนะว่าวันนั้นผมกับน้องชายก็มาซื้อของที่ร้าน
จอดรถเอาไว้แล้วรถเก๋งดำพุ่งมาชนเลย
หลังจากนั้นผมก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.ลำลูกกาค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกทีนึง
จนถึงตอนนี้นะ ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาติดตามเรื่องเลย ครับ

แล้วรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมจะไปส่งแฟน

ครับ
น่าจะเมาครับ อ๋อน่าจะเมาใช่ไหมแล้วตอนนี้เราอยากจะฝากไปอะไรไปถึงผู้ก่อเหตุบ้างอะ

อยากให้มารับผิดชอบเรื่องรถครับเพราะไม่มีใช้ไป
ส่งเมียไปทำงานส่งลูกไปทำงานอะไรอย่างนี้

โอ้โหแต่เรื่องนี้เห็นวงจรปิดชัดเจนเลยนะ
ใช่แต่เอาจริงรถมอเตอร์ไซค์เขาก็จอดชิดทางอยู่นะ

เดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดรถคันนี้ขับไปทางไหนต่อ
แล้วก็ตามตัวคนขับเก๋งดำมาดำเนินคดีด้วย
อันนี้ทางผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดคุณเอกภพ

ร้อนถึงพี่เอกพบของเราอีกแล้ว
ช่วงนี้พี่เอกพบสายใหม่ต้องรอดทำงานหลายเรื่องนะ
ใช่ค่ะแต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยตำรวจเขาบอกว่าน่าจะได้ตัวคนขับเก๋งดำมาเร็วๆนี้